คุณผู้ชมคะไปดูคลิปคลิปหนึ่งเขาแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะอยู่ดีก็จับขาเด็กผู้หญิงอายุสักสี่ขวบได้
จับแล้วก็ห้อยหัวแล้วก็เหมือนหัวเด็กกระแทกอยู่กับพื้นด้วย
แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งพอตรวจสอบแล้วก็คือพ่อแม่ลูกแม่เป็นคนถ่าย
พ่อเป็นคนจับขาเด็กขึ้นมาแบบนี้

ตอนนี้ตำรวจเขาเข้าไปช่วยดูแล้วนะคะอุ้ยเนี่ยยกแล้วหัวกระแทกอะ

ใช่ค่ะแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบดูแลแล้ว

อย่างที่บอกนะคะว่าคลิปนี้ผู้ชายคนนี้เขาเอามือจับขาเด็กผู้หญิงวัยสี่ขวบ
เอาหัวห้อยลงมากับพื้นแล้วก็หัวของเด็กก็ไปกระแทกกับพื้นนะคะ
แล้วก็มีจังหวะที่เตะด้วยนะคะเตะเด็กด้วย

แล้วในมือของผู้ชายที่เราเบอร์ภาพไว้มืออีกฝั่งหนึ่งถือมีด

แล้วก็มีเด็กผู้ชายอีกคนนึง เดินดูอยู่หน้า เนี่ยตอนเตะอะ

ทำได้ไหม หืม มึงทำได้มึงทำทำก็
สงสารเด็กเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้ามกราคมที่ผ่านมา

บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลกะเปอร์อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองค่ะ
เด็กผู้หญิงอายุแค่สี่ขวบเป็นลูกอะนะคะ
เด็กผู้ชายที่ยืนดูอยู่ก็เป็นลูก
คนถ่ายคลิปคือแม่นางจอยอายุยี่สิบสองปี
หลังเกิดเหตุตำรวจสพกเปอร์กับเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระนอง
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปช่วยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยโชคสะทองโนผู้กำกับการสพกเปอร์บอกว่า
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์
มูลนิธิปวีนาหงษกุลได้ประสานตำรวจ
และเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็ควบคุมตัวนายสารวุฒิคนที่เป็นพ่อค่ะ
แล้วก็เป็นคนก่อเหตุเนี่ยควบคุมตัวเอาไว้ได้
แล้วก็นำแม่กับลูกทั้งสองคน
ทั้งลูกสาวที่โดนจับขากับลูกชายที่ยืนดูอยู่เนี่ยนะคะ
ก็ไปดูแลที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
พ่อเนี่ยพอตรวจสอบแล้วมีสารเสพติดในร่างกายค่ะ
ก็เลยต้องดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติด
รวมไปถึงแจ้งข้อหากระทำความรุนแรงในครอบครัวและทารุณกรรมเด็กนะคะ
เรื่องนี้ศาลจังหวัดระนองได้สั่งฝากขังที่เรือนจำจังหวัดระนองเพื่อรอการตัดสินอยู่ค่ะ
ตัวก็รับสารภาพ แล้วก็การตรวจก็ดำเนินการตรวจปัสสาวะนะก็พบ สารยาเสพติดนะก็เลยจึงได้ควบคุมตัวแล้วก็ แจ้งข้อหาแล้วก็ในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษ แล้วก็แจ้งทางเจ้าที่พมก็ได้แจ้งความดำเนินคดีในส่วนของ การกระทำรุนแรงในครอบครัว
ด้านนักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการด้านจิตวิทยาบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระนองก็บอกว่า
พอนำตัวแม่กับลูกทั้งสองคนมาที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดระนองนะคะ
เมื่อเก้ามกราคมตอนนี้เด็กมีพัฒนาการช้าทั้งคู่เลยอะค่ะ
ส่วนแม่มีอาการซึมเศร้า หมอก็ได้มาตรวจรักษาแล้วก็นัดให้ไปตรวจร่างกายอีกครั้งแปดเมษายน
ก็จะมอบหมายให้ทางสำนักงานสาธารณสุขและอสมเข้าไปช่วยเหลือดูแลครอบครัวนี้เป็นระยะระยะนะคะ ครับ
ส่วนตัวแม่ก็จะมีอาการซึมเศร้าต้องต้องรับทานอย่างต่อเนื่อง
หลังจากนี้เราก็ได้มีการส่งกลับบ้านแล้วก็ได้มีการประสาน
เจ้าหน้าที่อบตแล้วก็ผู้ช่วยนะคะ
แล้วก็มีอสมนะคะลงมาช่วยกันดูแลในสวนตรงนี้ค่ะ

ใช่ค่ะพูดคุยกับครอบครัวแล้วก็ช่วยดูแลในเรื่องของทานยา
มาดูแลเรื่องของเด็กแล้วก็เยียวยาสภาพจิตใจเขาต่อไปค่ะ
นักข่าวของเราก็ได้คุยกับแม่ของเด็กนะคะ
เขาก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุ
เป็นที่พักของนายจ้างในสวนยางที่สามีไปรับจ้างอยู่

ตอนที่สามีกำลังทำร้ายร่างกายลูก
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าไม่กล้าห้าม
แม่บอกแม่ไม่กล้าห้ามกลัวจะถูกทำร้ายไปด้วย ครับ
ก็เลยจะเอาคลิปนี้ไปให้ตากับยายช่วยดำเนินการ
ซึ่งก็พ่อของตัวเองอะนะคะซึ่งก็มีศักดิ์เป็นตาของเด็กอะ
อยู่ที่กรุงเทพก็โทรศัพท์มาว่าให้ช่วยส่งรูปไปให้ดูหน่อย
แต่ตัวเองส่งผิดส่งคลิปนี้ไปให้ดู

พ่อก็เลยเอาคลิปนี้เผยแพร่ในโลกออนไลน์

สามีก็ถูกจับเธอบอกว่าเธอสบายใจขึ้นนะคะ
ที่สามีถูกจับแล้วก็มีหน่วยงานต่างเข้ามาช่วยเหลือดูแล
บังเอิญนะคะพอดีพ่อพ่อแท้ของหนู
ที่อยู่กรุงเทพเขาโทรมาวันปีใหม่อะไรอย่างนี้
เขาว่าเขาขอขอดูลูกหลานหน่อยอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยกล่าวว่าจะส่งคลิปที่เด็กเต้นอะไรอย่างนี้ไปให้
ถึงบังเอิญหนูกดไปผิดคลิป ก็เลยไปส่งเข้าที่คลิป พ่อ ใช่
คลิปก่อนหน้านั้นคือถ่ายมาก่อนหน้านั้นแล้ว ค่ะ

แล้วก็พอพ่อ พ่อแท้ๆหนูเห็นก็เขาก็เอาไปลงโซเชียลค่ะ
ก็ใช้ให้หนูคือแจ้งความแต่หนูไม่ทำหนู
ญาติญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมแล้ววันที่ตอนพ่อเขา

คือห้ามอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ เพราะถ้าพูดก็เดี๋ยวหนูโดนลูกเหมือนกัน แล้วสงสารลูกไหมเนี่ย ถามว่าสงสารลูกไหม คือ ถ้าเกิดว่าไม่
สงสารก็คือหนูไม่นั่งกัดฟัน ถ่ายคลิปนั้นเลย กะว่าถ่ายคลิปนั้นคือหนึ่งหนูกะว่าตั้งใจจะเอามาให้แม่ดู
แล้วก็เอาให้ทวดของเด็กดูค่ะ
ด้านสาธารณสุขอำเภอกะเปอร์นายอาคมสิงธวัฒน์
ก็นำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่จิตเวชจากโรงพยาบาล
ก็ไปตรวจเยี่ยมนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องของกินยา
แล้วก็กำหนดวันในการตรวจเยี่ยมเพื่อดูพัฒนาการของเด็ก
เพราะว่าเด็กพัฒนาการช้ากว่าเด็กปกติค่ะ
ก็ไปแนะนำแนวทางการเลี้ยงดูลูกที่ถูกต้องให้กับแม่ด้วย
แล้วก็จะไปดูแลแบบเป็นระยะ
ก็ถือว่าอีกมุมหนึ่งก็เป็นความโชคดีของเด็กนะ
แล้วก็แม่ของน้องด้วยนะเพราะว่าส่งคลิปผิดให้ตา
ไม่อย่างนั้นก็คงไม่รับการช่วยเหลือนะครับ